สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
จับตาเตือนภัยก็จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะครับว่าตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาโลกของเรานั้นต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติอะไรกันบ้าง
แน่นอนครับหนึ่งภัยทางธรรมชาติที่ถูกพูดกันหนาหูตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ
กิโลเมตร อยู่ที่บริเวณติดริมฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ในบริเวณอเมริกาใต้ทางการมีการประกาศเตือนภัยซึนามิ
ทำให้ประชาชนในพื้นที่ตื่นตระหนกเลยทีเดียวนะครับ

แก่บ้านเรือนถนนระบบสาธารณูปโภค
ขณะที่มีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งทะลุ ห้าร้อย คน

หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
อีกหนึ่งจุดนะครับที่นี่ก็สร้างความเสียหายไม่แพ้กัน
เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวสามครั้งติดที่คุมาโมโตะ

ขนาด หกจุดห้า เจ็ดจุดสาม แล้วก็
ความลึกเพียงแค่สิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้น
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้สร้างความเสียหายครับ
ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ทะลุ สี่สิบแปด คนแล้ว
ผู้ประสบภัยราวหนึ่งแสนคน
ต้องอบพยพออกจากพื้นที่นะครับ
เพราะว่าระหว่างที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั้น
วันต่อมาครับมีฝนตกอย่างหนักก็เกรงว่า
ประชาชนในพื้นที่จะได้รับผลกระทบจากดิน
ที่อาจจะถล่มซ้ำในพื้นที่นะครับ

ตอนนี้ประเทศเวียดนามต้องเผชิญกับความแห้งแรงนะครับ
รวมไปถึงความเค็มที่สุดในบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง

ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับ
ซึ่งความเค็มที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลต่อวิถีชีวิตนะครับ
รวมไปถึงการทำการเกษตรทำการประมง
ตอนนี้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวครับ

ตอนนี้หลายจังหวัดเริ่มขาดแคลนน้ำ
ทั้งน้ำใช้ในการอุปโภคแล้วก็ใช้ในการบริโภคนะครับ
ทางการต้องแจกจ่ายน้ำสะอาดให้กับประชาชนชาวบ้าน
แล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย หลังคาเรือน

โดยเฉพาะจังหวัดบันเตียเมียนเจย

ตอนนี้ประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาดอย่างรุนแรง
ถึงขั้นต้องซื้อน้ำกินน้ำใช้นะครับ
เฉพาะน้ำอาบเนี่ยนะครับ สองพัน ลิตร ราคา สี่หมื่น เรียล
คิดเป็นราคาไทยก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวครับ
ปิดท้ายกันกับภาพความเย็นที่จะมาดับร้อน

เป็นโรงแรมน้ำแข็งที่อยู่บริเวณคาบสมุทรคัมชัสกา

โดยการก่อสร้างโรงแรมน้ำแข็งครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ท้าทายเลยทีเดียว
เพราะว่าปีนี้อุณหภูมินั้นสูงขึ้น
อย่างผิดปกตินะครับทำให้มีหิมะแล้วก็น้ำแข็งน้อย
และนี่ก็คือภาพอากาศเย็นความหนาวเย็นที่

ยังคงต้องเผชิญความร้อนอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะต้นสัปดาห์หน้ามีหลายจุดเลยทีเดียวที่ดวงอาทิตย์นั้นจะเคลื่อนที่มาตั้งฉาก
หลายคนกังวลว่าวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากอากาศจะร้อนละอุหรือเปล่า
พรุ่งนี้เรามาจับตากันต่อเนื้อเรื่องนี้นะครับในจับตาเตือนภัย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ